คุณผู้ชมฮะตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้า เนี่ยออกมาแล้วนะครับ
ก็เป็นไปตามคาดแล้วฮะว่าจะมีจำนวนที่เยอะนะครับ
รายโอ้โหนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดนะครับ
เรานำเสนอในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราแต่ว่าตอนนี้ตัวเลขออกมาแล้วนะครับ
ไปดูกันหน่อยนโมตสะพระควโตขอให้ลูกแค้วขาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุเถิด
แหวนหัวนโมด้วยคุณคือเขามีความเชื่อกัน
แหวนหัวนโมจะช่วยปัดเป่าพวกโรคระบาดต่าง
ทีนี้ตอนนี้ค่ะก็กลับมาคนก็ไปเช่าบูชาอีกเพราะว่าอะไร
เพราะว่าตอนนี้โควิดก็กำลังระบาดไง

ก็เลยคิดว่าน่าจะช่วยปัดเป่าได้

เราพาไปดูบรรยากาศที่วัดเขาพระทอง
อยู่ที่ตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดที่นครศรีธรรมราช
ชาวบ้านคนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยว

มันมีความเชื่อตามโบราณไงว่า
หัวนโมจะปัดเป่าป้องกันโรคร้ายโรคระบาดต่าง
ทีนี้พอโควิดระบาดก็เชื่อว่าน่าจะป้องกันได้ด้วย
เขาเล่ากันมานะบอกว่าเมื่อแปดร้อยปีก่อน
ที่เมืองนครศรีธรรมราชเกิดโรค
เป็นโรคระบาดโรคอฮิวาตักกะโรคหรือว่าโรคหา
แล้วก็มีการเอาหัวนโมวานรอบเมืองเลย
เป็นการป้องกันปัดเป่าโรคร้าย
แล้วก็ทำให้โรคหาหายไปได้
เขาก็ปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณทั้งหมดเลยนะคะ
ทุกขั้นตอนเลยจริงจริงแล้วการเข้าไปเช่าแหวนหัวนโมเนี่ย
คือพอมันมีข่าวแบบนี้มาคนก็บอกว่าโอ๊ยจะไปเอาเครื่องรางของขลังกัน
แต่คนไปกันเยอะนี่แหละมันจะยิ่งติดโควิด
ดูบรรยากาศกันหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าทางวัดเองเนี่ย
เขาก็คำนึงถึงเรื่องนี้เขาก็มีมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มข้นนะคะ
ก่อนจะเข้าวัดมาได้ต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะ
มีเจลแอลกอฮอล์ให้ได้ใช้ล้างมือทุกคนที่เข้ามาดูสิคะ
ต้องสวมหน้ากากอนามัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะมาเช่าแหวนหัวนโมได้
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในมุมความเชื่อนะคะ ครับ